วงการบันเทิงเรื่องราวความรัก
ไม่ได้มีแต่เรื่องแบบว่าอกหักรัก

ถูกต้องมีเรื่องดีมาให้ชื่นใจบ้างนะคะ

ใหม่ดาวิกา เอ๊ะไปแอบซุ่มปิ๊งรักกันหรือเปล่า รูป นี้ค่ะคุณผู้ชมคะเขาจับมือกันเมื่อกี้เห็นไหมคะเป็นรูป ที่แบบว่า โอ้ย ลือโอ้ยละครมันจบไป แล้ว เออมาลือแบบนี้คุณผู้ชมคะจากไทยรัฐออนไลน์ว่ากันว่าการ มันอะไรยังไงเกิด ขึ้นตอน ไหน เขาโปรโมทหรือเปล่า เอาเห รอ
ร่วมงานกันของนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกากับพระเอกร้อยล้านเต๋อฉันทวิชช์นะคะ ในละครเรื่องล่าสุดค่ะที่เพิ่งจะลาจอไปทำ
เกิดปิ๊งรักซะเหลือเกินนะคะลือหนักถึงขั้นซุ่มปลูกต้นรักกันมานาน สามถึงสี่ เดือนแล้วคุณผู้ชม
ฟังแค่นี้กองเชียร์ก็แฮปปี้แล้วค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ยังเป็นแค่ข่าวเมาส์ข่าวลือเท่านั้นนะคะอย่าเพิ่งรีบมโนกันไปก่อนจ้า
ไว้รอฟังชัดๆจากปากทั้งคู่ว่าจริงหรือหลอกกันแน่นะคะ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่บรรดาแฟนคลับเนี่ย
เขาเชียร์กันเขาจิ้นกันก็เลยอยากให้ปิ๊งรักกันจริงนั่นแหละค่ะ
แต่ข่าวลือมันก็ต้องมีมูลไหมอะคุณ แต่บอกเลยว่าแฟนคลับในโซเชียลเชียร์สนั่นมากๆเลยนะ
ก็บอกเลยว่าเต๋อเนี่ยเขาคารมดีมากส่วนใหม่ดาวิกาก็เป็นไง
เป็นหญิงสาวธรรมดาก็อาจจะแพ้คารมบ้างเรื่องธรรมดา ใช่ไหมทั้งรูปหล่อทั้งคารมดีสาวที่ไหนจะไปรอด